เมื่อสองวันก่อนเนี่ยเรานำเสนอเรื่องของพญาบึ้ง
จำได้ไหมคะว่ามีคนไปเจอรูของพญาบึ้ง
ที่อยู่ใกล้กับต้นโมกที่เป็นต้นโมกสีเงิน

พญาบึ้งออกมาจะให้โชคให้ลาบค่ะ
ไปกันที่บริเวณสวนหลังร้านเฮ้ยร้านโด่งอ่าจำได้แล้วใช่ไหม
ขออนุญาตฟังชื่อร้านอีกที ชื่อร้านเฮ้ยร้านโด่ง ชื่อร้านนี้แหละ นี่
ที่เราพาไปคราวที่แล้วอยู่ริมถนนอ่างทองสิงห์บุรี
เลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสอง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลราชสถิต
อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง นี่ตรงนี้เป็นบริเวณรูของพญาบึ้งนะคะ ครับ
แล้วไปที่นี่ก็ไปพบกับนายนครภูลประเสริฐอายุห้าสิบหกปี
หรือผู้ใหญ่โด่งกำลังทำอะไรคะ ขอโชคขอลาบจากพญาบึ้งค่ะ ทำอะไร
ครับ ก็เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมว่าพญาบึ้งอะทำรังเหมือนเหมือนมีรูอยู่ใกล้ๆกับต้นโมกสีเงินที่มันขึ้นมา
แล้วก็ขึ้นมาเป็นพุ่มๆใกล้ๆกันตรงนั้นก่อนหน้านั้นผู้ใหญ่โด่งก็ทำพิธีเอากระดาษหย่อนลงไปในรูพญาบึ้ง
เหมือนที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปนี่แหละค่ะเพื่อที่จะให้พญาบึ้งคาบออกมาเอาไว้ที่ปากรูแบบนี้
ค่ะ และก็หลังจากนั้นก็จะนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคตามความเชื่อก็ว่ากันไป และเมื่อเช้าวันก่อนก็พบว่า
ค่อยแกะแกะแกะไล่ไปทีละกองทีละกองซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะเดากันออกนะว่าพอแกะออกมาแล้วสิ่งที่อยู่ในกระดาษนั้นมันก็คือ

ก็ว่ากันไปน้องใบตอง

เอาล่ะพญาบึ้งน่าจะมาให้โชคให้ลาบกับตัวเอง
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ
เรานำมาเสนอแบบนี้เราให้ดูกันหลายพื้นที่แล้ว
ที่เขามีความเชื่อเกี่ยวกับพญาบึ้งแบบนี้
ก็ต้องเล่าให้ฟังมันมีวิธีการของเขาก็คือ
เขาจะเอากระดาษที่เขียนพวกตัวลงตัวเลขอะไรเอาไว้
แต่ด้วยความที่ธรรมชาติของพญาบึ้งก็คือ

แบบว่าเฮ้ยบ้านมันมีแต่ของเต็มไปหมด บ้านรก

คนเราก็ไปคิดสนุกสนานว่ามันน่าจะเป็นอะไรยังไง
เป็นความสนุกก็ได้เป็นความลุ้นความตื่นเต้นก็อีก
ก็ว่ากันไปแต่เป็นความเชื่อนั่นแหละ เราเนาะ